การประชุมคณะรัฐมนตรีนอกสถานที่หรือว่าคอรมอสัญจรนัดส่งท้ายปี
โดยคอรมอลมีของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชนด้วย
รวมทั้งมีคำสัญญาจากนายมนตรีไปถึงประชาชนด้วยนะครับ

หลังหอบคณะมาไกลถึงจังหวัดสุโขทัยและพิษณุโลก
เรียกว่าทำหลายกิจกรรมทั้งเข้าหาชาวบ้าน
ติดตามงานขับเคลื่อนนโยบายรัฐบาล
และสุดท้ายก็ขอแปลงร่างเป็นลุงซานต้าตู
มอบของขวัญปีใหม่ให้กับคนไทยที่กำลังเป็นหนี้อยู่
เช่นมาตรการของธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือธอส มอบเงินคืนให้ลูกหนี้ชั้นดีรายละ หนึ่งพัน บาท ขณะที่ผู้มีรายได้น้อย แต่อยากมีที่อยู่อาศัย
เป็นผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
หากกู้ในวงเงินไม่ถึง หนึ่ง ล้านบาท
คงที่ สี่ ปี ผ่อนกันไปแบบยาวๆ
นอกจากนี้ก็ยังมีของขวัญที่เตรียมส่งมอบให้ประชาชนตลอดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ
จากกระทรวงต่างอีกหลายรายการ
เช่นเพิ่มเงินให้เด็กแรกเกิดจาก สี่ร้อย บาทเป็น หกร้อย บาท
เพิ่มเงินสงเคราะห์บุตรผู้ประกันตนจาก สี่ร้อย บาทเป็น หกร้อย บาท
ยังไม่รวมกับโครงการแก้น้ำท่วมน้ำแล้งในลุ่มน้ำยม
ตามแผนเร่งด่วนที่ครม.สัญจรรอบนี้
เคาะเงินให้กับพื้นที่ไปก่อน หนึ่งพันเก้าร้อย ล้านบาท
ไปใช้ขยายพื้นที่รับน้ำหลากบางรกรรมโมเดล
และโครงการคลองชักน้ำทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวา
และของขวัญส่งท้ายปีที่คนไทยอยากเห็นจากนายกคนนี้มากที่สุด

ซึ่งเจ้าตัวได้ให้คำมั่นสัญญาว่า
ปีหน้าจะพยายามสงบจิตสงบใจทำอารมณ์ให้สดใสมากที่สุด
พรปีใหม่ก็ใครคิดหวังสิ่งใดเขาก็สมปรารถนาทุกประการ

แล้วก็มีความปลอดภัยในการเดินทางไปท่องเที่ยว

ให้ทุกคนอยู่ดีมีสุขนะนั่นคือความหวังของผมในปีใหม่
และผมไม่ต้องการอะไรตอบแทนนะครับ
ประชาชนเขาอยากเห็นผมยิ้มอยากเห็นผมหัวเราะ

ผมก็จะสัญญากับท่านว่าผมจะทำให้ดีที่สุดในปีหน้านะครับ
จะเป็นนายกรัฐมนตรีที่ อารมณ์ดีตลอดเวลา
ถึงแม้ว่าหลายคนจะพยายามให้ผมหงุดหงิดก็ตาม
ผมก็จะไม่หงุดตามนี้อีกแล้วนะ ผมสัญญากับตัวเองไว้แล้วนะครับ
หากสังเกตปฏิกิริยาและอิริยบทของลุงตู่
ตลอดทั้งสองวันที่มีทั้งลูกอ้อนลูกล่อลูกชน
ก็น่าจะเป็นคำตอบได้ว่าตอนนี้ได้สวมบทนักการเมืองไปแล้วอย่างเต็มตัว
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน